ที่ควันหลงทีมชาติไทยครับหลังจากที่คว้าแชมป์อาเซียนครับ
เป็นสมัยที่เจ็ดนะครับกัปตันอุ้มธีรทรบุญมาทันก็
บอกถึงสาเหตุที่กลับมาช่วยทีมชาติไทยในรายการนี้นะครับว่า
ไม่อยากให้ชาติอื่นในอาเซียนทะนงตัวขึ้นมาได้นะครับ
อยากกลับมาช่วยชาติให้เป็นหนึ่งในแถบอาเซียน
ส่วนจังหวะยิงด้วยขวานะครับเจ้าอุ้มก็ยอมรับนะครับว่า
ตั้งใจจะยิงแต่ก็ไม่คิดว่าจะเข้าเหมือนกัน
ทำตามจังหวะฟุตบอลเติมขึ้นมาก็ใส่ด้วยขวาเลยนะครับ
โอกาสยิงน้อยต้องยิงจากนอกกรอบเอาไว้ก่อนนะครับ
ผมอยากช่วยทีมชาติไทยให้ให้ให้เป็นยังยังคงเป็นแชมป์อยู่ไม่อยากให้คนอื่นหรือว่าชาติอื่นที่แบบทะนงตัวขึ้นมาได้อะไรเงี้ยให้ยังเป็นหนึ่งในในแถบอาเซียนให้ได้อะไรเงี้ยผมก็ตั้งใจยิงนะแหละแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าเหมือนกัน
ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ตามจังหวะฟุตบอลแหละเพราะเติมขึ้นมาแล้วก็เปิดเท้าด้วยเท้าขวา
แล้วก็ตั้งใจจะยิงเพราะว่ามันก็มันโอกาสยิงมันน้อยเนอะ

ส่วนเรื่องดราม่าก่อนหน้านั้นนะครับ
โพสต์ภาพที่ไทยนั้นเดินทางไปเวียดนามแล้วก็มีข้อความว่าภูมิใจที่ได้ส่งรองแชมป์อาเซียนคัพไปแข่งที่เวียดนามนะครับ
ที่ทางสายการบินก็จะลบโพสต์ไปเพราะว่าเจอทัวร์ไทยเนี่ยถล่มนะครับพอหลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้ก็ได้นะครับทัวร์ไทยก็ จะไม่ลืมครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
บางคนก็ตัดต่อภาพของทีมชาติไทยให้เป็นภาพของเวียดนามนะครับ
แล้วก็ใส่แคปชั่นไปว่ารองแชมป์ตัวจริงกำลังกลับสู่เวียดนามนั่นเองนะครับ
สรุปเงินอัดฉีดทีมชาติไทยในการจากที่คว้าแชมป์
อาเซียนคลับสองพันยี่สิบสองนะครับทั้งหมดเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ล้านบาทก็แบ่งเป็นเงินรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้

มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
มอบเงินอัดฉีดส่วนตัว ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
แบ่งเป็นห้าล้านบาทจากการเข้ารอบรองชนะเลิศ
แล้วก็ห้าล้านบาทจากการเข้าชิงชนะเลิศนะครับ
แล้วก็อีกสิบล้านบาทจากการเป็นแชมป์นะครับ
แล้วก็บิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

มอบเงินส่วนตัวอัดฉีดอีกห้าล้านบาท
ก็รวมแล้วทีมชาติไทยก็ได้ไป สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ

ก็คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตก สองพันยี่สิบสาม นะครับ

ระหว่างที่ ยี่สิบ มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ครับ